เป็นวันจันทร์ที่การเมืองเนี่ยพร้อมจะพลิกตลอดเวลา
คาดการณ์คาดเดาไม่ได้เลย
แต่ที่วันนี้ที่ต้องต้องจับตาครับคือการประชุมระหว่าง
เพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็พักที่จะมาร่วมด้วยอีกหกพัก
เพราะว่าบ่ายสามบ่ายสามสองพักใหญ่ก็จะคุยกันก่อน

ใช่ก็มีเรื่องต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าจากการแถลงของคุณพิธาเมื่อวันเสาร์
การให้สัมภาษณ์นะคะของทางเพื่อไทย
ตลอดทั้งวันวันนี้ก็ทำให้เป็นที่จับตาดูนะคะ
ว่ามติร่วมเอาของก้าวไกลกับเพื่อไทยก่อน นะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนเพราะ ว่ามีมีความไม่เห็นด้วยในเรื่องมาตราสองเจ็ดสอง นะคะที่ก้าวไกลนั้นเสนอฮะ นั่นน่ะสิครับ
ที่จะแก้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเบื้องต้นเลยจับตาการคุยกัน
ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวตามต่อ
พักร่วม วันนี้ผู้สื่อข่าว เอาคือบอกพูดเลยนะคะ
ตอนบ่ายเนี่ยคือกว่าจะทราบว่าแปดพรรค
จะคุยกัน จะคุยกันที่ไหนเอาอย่างนี้ก่อน
ก็ยังไม่รู้เลยนะ คะก็สุดท้ายก็ไปตกที่ตึกไทยสมิต ฮะ

แค่ทางนะครับเข้าจอดรถขวางกั้นเท่านั้น
ประเด็นคือหนึ่ง หนึ่งเนี่ยคือยังไงเนี่ย
นะครับเรื่องของนะครับจะมีการเสนอชื่อคนอื่น
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมว่าจะเสนอชื่อคนอื่น

ก็คือถ้าพิธาโหวตไม่ผ่านรอบสอง
ทั้งหมดก็จะจับมือกัน
แล้วก็ให้เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

แต่มันจะมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหลังการประชุม

ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นก็คือคุณไหม
ที่ผู้สื่อข่าวก็ได้คุยก่อนที่จะไปเข้าประชุม
คุณไหมคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้า พรรคก้าวไกลครับ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นนึงนะคะ
หลังจากนั้นก็มีคุณภูมิชัยคุณภูมิธรรมเวชยชัย

ครับ ใช่ไหมคะสามท่านแต่ว่าตอนนี้น่าจะเข้า
เรียบร้อยละ นะคะ ไม่ต้อง ห่วงนะที่เราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ติดตามการรายงานสด
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ เพราะว่า เธอไปประจำการที่นั่นติดตามความคืบหน้าอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะครับไปดูปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นก่อน
ก่อนที่เขาจะประชุมกันเนี่ยนะคุณหมอชนน่านเนี่ย
บอกว่าต้องหารือกันแปดพักร่วม
แล้วบอกเลยว่าสวบางคนคือเขามีทงอยู่แล้ว
ต่อให้ทางกลุ่มผู้สนับสนุนพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ
คือไม่ทัวร์ไปลงอะยังไงเขาก็ไม่เลือก
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
บอกว่าการหารือของแปดพักนะครับ
ก่อนจะโหวตนายกรัฐมนตรี สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ย
คือต้องได้ข้อสรุปข้อสรุปตาม สามสี่ ข้อที่เบิร์ตบอกไป
นะครับแปดพักจะมีมติอย่างไรต้องทันเกม
ถ้าตอนนั้นสถานการณ์เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันต่อหน้าต่อตา
จะทำยังไงต้องมีแผนแผนสองแผนสามเอาไว้
ส่วนกระแสข่าวที่เพื่อไทยจะเสนอ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักนั้นก็
ยังเป็นแค่กระแสข่าวนะครับ
การหารือร่วมกันกับพักเก้าไกลนะครับ
ถ้าย้อนไปสิบสี่กรกฎาคมเนี่ย
ข้อเสนอของก้าวไกลที่เปิดเผยขณะนี้
ก็คือยังคงเสนอชื่อคุณพิธาในวันที่ สิบเก้า
ซึ่งพักเพื่อไทยก็รับมาพิจารณากันแล้วในพัก

เพื่อไทยคิดกันยังไงเดี๋ยวจะบอกก้าวไกล
ส่วนการจะใช้ข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด
นะครับซึ่งเป็นเรื่องยัตติเฉพาะ
ที่อาจจะนะครับไม่ให้เสนอชื่อนายพิธา
อันนี้ต้องยกข้อกฎหมายมาสู้กัน
คุณผู้ชมอันนี้แทบจะฟันทงได้เลยสิบเก้าได้ได้เถียงกันเรื่องนี้ก่อน
ก่อนที่จะเสนอชื่อก่อนที่จะลงมติแน่นอน
คือถ้าหากมีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากฝั่งตรงข้ามจริง

ก็ต้องหาแนวทางนี่ไงที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ต้องมีแผนสองแผนสามรองรับเอาไว้ถึงหน้างาน
ไม่ใช่ตกใจทำอะไรก็ไม่ถูกก็ยุ่งเลยนะครับ
ส่วนกรณีที่มวลชนที่สนับสนุนนะครับ
คุณพิธาสนับสนุนก้าวไกลไปกดดันสว.
มันจะส่งผลต่อการโหวตนายกสิบเก้านี้หรือเปล่า
คุณหมอชนน่านก็บอกว่าตอบไม่ได้หรอกนะครับ
ถึงแม้ว่าผู้สนับสนุนเหล่านั้นไม่ไปโกดัง
เขาก็ไม่โหวตให้อยู่ดีนะครับ
ต่อให้ก้าวไกลไม่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย
แล้วก็ก้าวไกลนะครับอยู่ร่วมกัน

ลองฟังคุณหมอชนน่านฮะ ข้อสรุปไหมที่จะต้องเสนอในวันที่สิบเก้า โดย ความจำเป็นเนี่ยนะครับมันต้องได้ข้อสรุปครับต้องได้ข้อสรุปว่าเราจะ มีมติร่วมกันระหว่าง
พื่อไทยก้าวไกลและแปดพรรคร่วมอย่างไรเพื่อจะเสนอในวันที่สิบเก้าต้องได้ข้อสรุปในวันนี้ครับ การที่จะเพื่อไทยจะส่งแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยลงชิงไปเลย ก็เป็นกระแสข่าวครับ ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับเพื่อไทยเรายังยึดมั่นใน เอ็ม โอ ยู แปดพรรคต่อให้ ก้าวไกลไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

อาจจะเป็นบางคนนะครับ ตามที่นัดหมายมันมี detail มีรายละเอียดที่ต้องติดครับ
อันนี้ของสองแก่นำพักร่วมนะครับ
แล้วไหนจะเป็นสวที่ต้องไปเช็คเสียงอีกนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้เคยโหวตไม่เห็นชอบ

กลุ่มที่ไม่มายังไม่แสดงตัวจะเป็นยังไง
อันนี้ในส่วนของผู้สนับสนุน

อย่างวันนี้ค่ะก็จะมีกลุ่มแดงเพื่อไทย
ที่ไปยื่นหนังสือให้กำลังใจคุณหมอชนน่าน
แล้วก็บอกว่าในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทย

ตั้งรัฐบาลโดยไม่พึ่งสว.

สนับสนุนและร่วมมือกับพักอันดับหนึ่ง
ตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตย
แต่เมื่อพักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล

และจะมีการโหวตครั้งที่สองในวันพุธที่จะถึงนี้
ซึ่งความหวังของพี่น้องทั่วประเทศ
ต้องการให้มี รัฐบาลมาแก้ไข ปัญหาเศรษฐกิจแนน ว่าท่านจะเห็นชอบ

เพราะฉะนั้นขอให้พักเพื่อไทยช่วยเห็นแก่ประเทศ
และพี่น้องที่เลือกพักเพื่อไทยเข้ามา

นายกรัฐมนตรีแทนพักอันดับที่

และนำนโยบายของพักมาบริหารประเทศต่อไป
ซึ่งพักถ้ามีฉันธามติยังไง
ประชาชนที่รักเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยและศรัทธาเพื่อไทย
ก็ขอน้อมรับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย
เอาละครับคุณผู้ชมที่ผมได้เกริ่นและสัญญาเอาไว้ว่า
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมีการรายงานสดมา
เป็นทิศทางจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลครับตอน